ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจ
จากกรณีที่อาจารย์โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี

หลังจากที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่๑
ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา

และหลังจากนั้นก็พบว่ามีอดีตตำรวจคนนึงนะคะ
นำลอตเตอรี่นี้ไปขึ้นเงินรางวัลกว่า สามสิบ ล้านบาท
ก็เลยยืนยันค่ะบอกว่าตัวเองมีหลักฐาน
พร้อมพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลถึงเรื่องนี้นะคะ
ความคืบหน้าจากกรณีที่นายปรีชาไคร่ครวนอายุ ห้าสิบ ปี
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรี
ได้แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี

งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนห้าคู่
เป็นเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาท
แต่ตัวเองทำสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งห้าคู่หายไปค่ะ
เป็นเงินก็เนี่ยแหละค่ะสามสิบล้านบาทเนี่ยนะคะแล้วก็ยังไปพบว่า
มีอดีตข้าราชการตำรวจนำไปขึ้นเงินรางวัล
ยืนยันว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวเป็นของตัวเองจริง
ทำหล่นหายแล้วก็มีหลักฐานด้วย
เตรียมจะพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้ในชั้นศาลต่อไปค่ะ
คือนายปรีชาเล่าแบบนี้นะคะว่าทุกเดือนเขาจะติดตามซื้อเลขมงคล

โดยสั่งซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าประจำที่เขาบอกว่าซื้อกันมานานละนะคะ

ซื้อจากนางรัตนางวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็ได้ไปซื้อเหมือนกันเป็นลอตเตอรี่เลขท้ายสองหกเนี่ยไว้สี่ชุดค่ะ
ชุดละห้าใบแล้วก็มีการนัดรับลอตเตอรี่กันบริเวณตลาดนัดเรสซิตี้
เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม

แต่พอมาถึงบ้านกลับพบว่าเหลือลอตเตอรี่เพียงแค่สามใบเท่านั้น
ซึ่งเลขชุดที่หายไปก็คือเลข ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก ค่ะ
จนกระทั่งทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันไว้เมื่อวันที่สองพฤศจิกายน
ก่อนจะนำไปแจ้งความไปแจ้งกองสลากกินแบ่งรัฐบาล
จึงทราบว่าร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
อดีตข้าราชการตำรวจก็ได้นำสลากไปขึ้นรางวัลแล้ว
นายปรีชาเนี่ยนะคะเขายืนยันว่าการแจ้งความครั้งนี้
ก็เพื่อต้องการทวงสิทธิ์ของเงินรางวัลจากลอตเตอรี่ทั้งหมดคืน
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็นัดเจรจาทั้งสองฝ่าย

แต่เมื่อไม่สามารถตกลงกันได้ค่ะก็เลยจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ตัวเองนั้นเตรียมหลักฐานยืนยันความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
เพื่อนำไปแสดงในชั้นศาลไว้หมดแล้วนะคะ
ขณะที่กระแสในโซเชียลล่าสุดค่ะ
ก็มีการแชร์ข้อความเพจเฟซบุ๊คของผู้ที่ใช้ชื่อว่า

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ซึ่งระบุข้อความว่าตามประมวลกฎหมายวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ
ต้องพิสูจน์ว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดอะไร
ตามหลักของผู้ซื้อลอตเตอรี่
ไม่มีหน้าที่ต้องจำหน้าผู้ขาย
ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องผิดปกติวิสัยของผู้ซื้อ
ถ้าหากกรณีนี้ครูทำสำเร็จก็อาจจะกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ
เพราะว่าลอตเตอรี่มีมูลค่าสูงค่ะ
หลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแชร์
แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้จำนวนมากทีเดียวค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียล
รวมทั้งตาม วงสนทนาต่างด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะคลายข้อสงสัยกับกรณีนี้ได้นะคะ

จะนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันในรายการถามตรง

และช่วงของชูวิตตีแสกหน้าด้วยเช่นกันนะคะได้รับชมแน่
เพราะว่าหลายคนยังคงสงสัยว่าเอ๊ะตกลงฝ่ายไหนโกหกกันแน่
ใช่นะคะก็ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีนะคะ